คุณผู้ชมคะเรือหลวงที่เราเคยเห็นในข่าว
เรือหลวงที่เราเคยเห็นลอยลำอยู่กลางทะเล
วันหนึ่งเนี่ยพอเขาปลดระวังแล้ว
เขาต้องกลายเป็นอุทยานเรียนรู้ใต้น้ำ

วินาทีจมเรือหลวงเพื่อลงสู่ก้นทะเล
แล้วก็ให้กลายเป็นอุทยานการเรียนรู้
นี่แหละค่ะเรือหลวงสู้ไพรินสาม

ลงสู่ใต้ท้องทะเลความลึกประมาณยี่สิบเมตรค่ะ
ตรงนี้คือทะเลเกาะเต่าที่เกาะพงันของสุราชนะคะ
หลังจากที่กองทัพเรือก็มีการส่งมอบเรือทั้งสองลำนี้
เพื่อให้กลายเป็นอุทยานเรียนรู้ใต้ท้องทะเลแห่งใหม่ของเกาะสมุย
แล้วก็จะเป็นจุดดำน้ำแห่งใหม่ของเกาะเต่าด้วย
ก่อนที่จะมีการจมเรือทั้งสองลำเนี่ยก็ต้องมีพิธีบวงสวงค่ะ
เป็นการสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำโดยพลเรือโท
จรัสเกียรติชัยพันธ์ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง
พร้อมด้วยนายวิชวุฒิจินโตผู้ว่าราชการจังหวัดสุราธานี

เพื่อเป็นเกียรติแล้วก็แสดงความเคารพครั้งสุดท้าย

หลังจากที่เรือหลวงทั้งสองลำเนี่ยก็ปฏิบัติภารกิจปกป้องท้องทะเลไทยมานานนะคะ

แล้วพอปลดระวางปลดประจำการแล้วก็กลายเป็นอุทยานเรียนรู้ใต้ท้องทะเลเรียบร้อยแล้ว

นี่ค่ะ ตอนวินาทีที่จมเรือหลวงทั้งสองลำนะคะ